มาดูเรื่องของขโมยขจนกันบ้างนะคะที่จังหวัดสระแก้วค่ะ
สองสามีภรรยาทำงานมาสามสิบปี
เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งค่ะกลับบ้านเกิดที่สะแก้วเนี่ยนะคะ
เอาเงินไปสร้างบ้านเงินที่เหลือกะว่าจะใช้ตอนแก่
สรุปสุดท้ายแล้วมีโจรมาขึ้นบ้านนะคะเอาไปจนหมดตัวเลยนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายพิสิทธิ์เสนาไทยอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
อาศัยอยู่กับพันรยาคือนางชุตินันชุมคำ
ในพื้นที่ตำบลตาหลังในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะว่า
มีโจรปีนขึ้นมาขโมยของที่สะสมไว้เป็นเงิน
เอาไปจนเกลี้ยงเลยนะคะแจ้งความแล้วแต่ว่าเรื่องไม่คืบหน้าก็เลยมาร้องสื่อค่ะ
นายพิสิทธิ์เจ้าของบ้านเล่าว่าตัวเองกับภรรยาย้ายไปทำงานเป็นรอปภ.
อยู่โรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่สามสิบปี
ทุกบาททุกสตางค์จากเงินเดือน สามสิบ ปีที่ผ่านไป
ใช้อย่างประหยัดเก็บหอมรอมริบนะคะ
มีเงินก้อนใหญ่มาปลูกบ้านที่สาแก้วหนึ่งหลังพร้อมกับมีเงินสดก้อนสุดท้ายประมาณหนึ่งแสนกว่าบาท
กะจะเอาไว้ใช้ตอนแก่แต่พอกลับถึงบ้านเกิดประสบอุบัติเหตุ
ต้องตัดแขนข้างขวาทิ้งแต่เหมือนโชคชะตากันแกล้งมาถูกโจรขึ้นบ้านอีกค่ะ
เจ้าของบ้านนะคะนายพิสิทธิ์เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดพฤษภาคมบ่ายสอง
ตัวเองกับภรรยาออกไปธุระนอกบ้านค่ะหลังจากออกไปสักพักจู่
พี่สาวโทรมาบอกว่าพี่สาวเข้าไปหาที่บ้านแต่ไม่เจอ
แต่ว่าเห็นข้าวของกระจัดกระจายก็เลยรู้ว่ามีโจรเข้าบ้านแน่
รีบกลับมาถึงบ้านค่ะตรวจสอบว่าอะไรหายบ้าง
สรุปแล้วเงินหนึ่งแสนบาทที่เก็บไว้หายไป

ฝากถึงคนที่ขโมยไปอยากให้เอามาคืนเพราะว่ามันเป็นเงินก้อนเดียวของชีวิตเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่จะ เป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตนะคะ
และคดีนี้ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ยังไม่มีความคืบหน้าเลย